ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนเวียดนาม

ตำรวจไปเชิญตัวผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหาย
ก็ล่าสุดเตรียมแจ้งคนขับรถคันนี้
ชาวมาเลเซียเนี่ยสามข้อหานะครับ
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีคนบันทึกไว้นะ

อยู่ในสภาพพังยับเยินกำลังขับพุ่งชนรถที่จอดอยู่นะครับ
เดินหน้าถอยหลังหลายรอบก่อนจะขับออกไป
ชนคันอื่นที่จอดอยู่อีกหลายสิบคัน

มากจากนั้นนี่ก็ไปเป็นภาพนี้
ไปชนถนนอยู่ที่ร่มกล้าว

รถเก่งคันนี้เสียหลักไปพุ่งชนรถที่จอดอยู่
โครงหลังคาของร้านจำหน่ายอะไรรถจักรยานยนต์จนพังถล่ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืด สิบห้า ธันวาคม
ล่าสุดก็มีผู้เสียหายเดินทางเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยนะครับ
โดยนายกริติเดชหล่อกำเนิดชัยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายก็บอกว่า
ตนเองเนี่ยขี่จอดรถฟอร์ดสีขาวไว้ที่บริเวณหน้าหอพักในซอยลาดกระบัง สี่สิบหกทับสาม ขณะเกิดเหตุก็นอนอยู่มารู้เรื่องก็ตอนเช้าแล้วตื่นแล้วเพราะว่าทางหอแจ้งว่าเนี่ยรถที่จอดไว้ถูกชน
ไปดูก็แทบโอ้โหช็อกเหมือนกันเพราะว่าด้านซ้ายของรถยุบไปทั้งหมดเลย
ชนแรงค่ะเนี่ยแถบแบบไปทั้งแถบเลยอะ
แล้วก็มาเห็นคลิปที่หลังจากที่มีคนโพสต์ก็เลยเอาหลักฐาน
เอาทั้งรถเอาทั้งคลิปไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
มาทราบตอนเช้าครับ ทางหอพักแจ้งอีกทีครับ

ก็แถบซ้ายทั้งแถบก็บุบไปหมดเลยครับ
ขับได้ครับแต่ว่า ทางแถบประตูด้านซ้ายก็ยังเปิดเปิดไม่ได้
ผู้เสียหายก็ยังบอกว่าตอนนี้นะไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณี
แล้วก็บริษัทประกันจากฝ่ายคู่กรณีเลย
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปที่โพสต์
ขณะที่นั่งกินข้าวต้มอยู่ที่แยกสุวรรณภูมิไปสอบปากคำฐานเป็นผู้เสียหาย

ร้อยตำรวจเอกจักรินสิทธิปรุนะฮะเป็นรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย
ก็บอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นในเขตรับผิดชอบของสองท้องที่
คือสนมีนบุรีกับสนจรเข้น้อยในส่วนของสนจรเข้น้อยเนี่ย
เบื้องต้นมีผู้เสียหาย ห้า คัน ห้า คนนะครับ
ก็ได้แจ้งแล้วก็เชิญไปให้ข้อมูลแล้วเหลือหนึ่งคนตอนนี้อยู่ต่างประเทศ
แล้วก็จะเข้าไปให้ปากคำในภายหลัง
ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุเป็นชายชาวมาเลเซียนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุก็ถูกตำรวจสอนอมีนบุรีควบคุมตัวได้
ทราบว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ยังไม่สามารถจะให้ปากคำได้
หลังจากนี้จะมีการประสานขอตัวผู้ก่อเหตุดำเนินคดีที่ท้องที่ของสนจรเข้น้อยด้วย
เบื้องต้นก็เตรียมแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนผู้อื่นได้รับความเสียหายทำให้เสียทรัพย์
ไม่หยุดรถเพื่อให้การช่วยเหลือแล้วก็ไม่แสดงตัวหรือว่าแจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นนะครับก็โดนไปหลายข้อหาทีเดียว